กับผมชัยวัฒน์สถาวรวิจิตรผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ
พรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภา
เสียดายที่ท่านนายกไม่ได้อยู่ฟังนะครับแต่ก็หวังว่าท่านคงจะได้ฟังในที่อื่น
โดยผมจะวิเคราะห์ถึงความจำเป็นของการกระตุ้นเศรษฐกิจในตอนนี้ด้วยการแจกเงิน
และความเสี่ยงที่จะทำให้โครงการนี้ล้มเหลวโดยสิ้นเชิง
โดยจะแบ่งการวิเคราะห์ออกเป็น ห้า ประเด็น
ประเด็นแรก สภาวะเศรษฐกิจไทย ทั้งในปัจจุบันและที่คาดการไปถึงครึ่งปีหน้านั้น
ไม่ได้เหมาะสมที่จะต้องเร่งกระตุ้นการบริโภคด้วยนโยบายการแจกเงินทั่วหน้าตามที่กล่าวอ้างแต่อย่างใด
จากรายงานสภาวะเศรษฐกิจไทยของหน่วยงานต่างๆ ทั้งแบงก์ชาติ สภาพัฒน์ สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง
บ่งชี้ว่าเศรษฐกิจไทยนั้นยังอยู่ในทิศทางฟื้นตัว
โดยในช่วงครึ่งปีแรก ขยายตัวได้ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์
และตัวชี้วัดก็บ่งบอกชัดเจนครับ ว่าการใช้จ่ายในประเทศกำลังเพิ่มขึ้น
ดูจากอัตราการขยายตัวการบริโภคและการลงทุนของภาคเอกชน
ในกราฟเส้นสีเหลืองนั้น มีการขยายตัวต่อเนื่องตั้งแต่ผ่านพ้นช่วงโควิดเป็นต้นมา
จนแตะที่ระดับ แปดเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสสองของปีนี้
แต่ปัญหาที่กดดันการขยายตัวของเศรษฐกิจไทยนั้น มาจากภาคการส่งออกครับท่านประธาน
ในช่วงครึ่งปีแรกของการส่งออกไทย หดตัวต่อเนื่องตามแนวโน้มเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัว
จากปีก่อนนะครับโดยเฉพาะจีนที่เป็นคู่ค้าหลักของไทยซึ่งเป็นแรงกดดันต่อการส่งออกของไทย
จนตอนนี้การส่งออกของไทยนั้นหดตัวกว่าสิบเดือนติดต่อกันแล้ว
ซึ่งเป็นคู่ค้ารายใหญ่ของไทยลงไปอีก แนวโน้มนี้ยิ่งส่งผลลบต่อการส่งออกและมีผลกระทบต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยอย่างแน่นอนครับ
ที่กล่าวมานั้น เห็นได้ชัดครับว่าปัญหาที่กดดันเศรษฐกิจไทยอยู่ ที่การส่งออกที่หดตัวต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลายาวนาน
ในขณะที่การบริโภคภาคเอกชนกำลังฟื้นตัวได้ดีอยู่แล้ว สภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันจึงไม่ใช่จังหวะที่เหมาะสมที่จะใช้มาตรการทางการคลังมากระตุ้นการบริโภคภาคเอกชน
เนื่องจากการใช้มาตรการทางการคลัง ก็เหมือนกับที่ท่านนายกได้บอกครับ ว่าเป็นการช็อกกระตุ้นให้หัวใจกลับมาเต้น
การช็อคแบบนี้ควรจะต้องทำให้ถูกจังหวะเวลาครับ นโยบายแจกเงินทั่วหน้าเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนั้นควรทำเมื่อการบริโภคภาคเอกชนหดตัว ไม่ใช่ทำตอนที่การบริโภคกำลังขยายตัวแบบตอนนี้
เหมือนถ้าหัวใจเราไม่ได้หยุดเต้นครับ เราต้องเอาไฟฟ้ามาช็อกอย่างที่ท่านกล่าวอ้างไปเพื่ออะไร ดีไม่ดีถ้าท่านยังดันทุรังเอาไฟฟ้ามาช็อต คนที่หัวใจเต้นปกติอยู่ดีๆ อาจจะโดนไฟช็อตจนสลบหมดสติไปเลยซะมากกว่านะครับ
เมื่อเห็นชัดเจนครับว่าปัญหาของเศรษฐกิจไทยตอนนี้อยู่ที่การส่งออก ผมจะขอพามาดูสาเหตุของปัญหาครับท่านประธาน ดูตัวเลขนะครับย้อนหลังจะพบว่าการขยายตัวของการส่งออกของไทยนั้นหดตัวลงอย่างต่อเนื่อง เช่นเดียวกับการขยายตัวของเศรษฐกิจที่ต่ำลงมาตลอด ซึ่งนี่เป็นปัญหาเชิงโครงสร้างครับ เพราะโครงสร้างการส่งออกของไทย ยังพึ่งพาอุต
เช่นอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ อุตสาหกรรมยานยนต์และปิโตรเลียม ซึ่งถ้าหากยังไม่มีการปรับโครงสร้าง คาดว่ามูลค่าการส่งออกก็จะยิ่งลดลงอีกในอนาคต และถ้าดูข้อมูลลึกลงไปอีกนะครับ จนถึงระดับบริษัท จะพบว่าโครงสร้างของภาคธุรกิจไทย กลายเป็นโครงสร้างที่มีการกระจุกตัวสูง โดยบริษัท
การเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ๆทำได้ง่ายขยายตัวได้เร็ว แทนที่จะใช้งบประมาณเอาเงินมาแจก
ซึ่งเป็นการแก้ปัญหาที่ไม่ถูกจุดไม่ถูกเวลาครับท่านประธาน
ประเด็นที่สองครับ การที่รัฐบาลคาดหวังว่าการแจกเงิน
หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ต จะทำให้เกิดพายุหมุนทางเศรษฐกิจ
ทำให้เศรษฐกิจเติบโตอย่างมหาศาลนั้นเป็นการคาดการณ์ที่สูงเกินไป
และไม่น่าเกิดขึ้นได้จริงตามที่กล่าวอ้าง นโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ด้วยการแจกเงินถ้วนหน้า มีให้เห็นอยู่บ่อยๆครับท่านประธาน
เพราะทำง่าย เป็นการผันเงินจากรัฐบาลไปสู่กระเป๋าของประชาชน
โดยคาดหวังให้ประชาชนเอาเงินไปใช้จ่าย และหวังให้การใช้จ่ายของภาคเอกชน
สร้างผลกระทบ การใช้จ่ายเปลี่ยนมือหมุนเวียนไปอย่างต่อเนื่อง
ยิ่งเม็ดเงินหมุนเวียนมากเท่าไหร่ มูลค่าการผลิตและรายได้ก็จะยิ่งเติบโต
ซึ่งนักเศรษฐศาสตร์ก็จะใช้สิ่งที่เรียกว่าตัวคูณการคลัง
และผมจ่ายเงินหนึ่งบาทนี้ นั่งวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างมาที่สภา
เมื่อวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างรับเงินผมไปหนึ่งบาทเอาเงินไปเติมน้ำมัน
ปั๊มน้ำมันก็จะเอาเงินหนึ่งบาทนี้ไปซื้อน้ำมัน
ที่รัฐบาลอัดฉีดมากลายเป็นสามบาท
แต่ในความจริงมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นครับ
เพราะถ้ายังไงผมก็ต้องนั่งวินมอเตอร์ไซค์มาที่สภาอยู่แล้ว
ผมก็แค่จ่ายเงิน โดยใช้เงินที่รัฐบาลอัดฉีดมา
แล้วผมก็เก็บเงินสดในกระเป๋าผมไว้
การใช้จ่ายก็ไม่ได้ขยายตัว
แถมยังมีการรั่วไหลในทุกขั้นตอนที่เปลี่ยนมือ
เช่นถ้าเราต้องนำเข้าน้ำมันมาจากต่างประเทศ
เงินก็รั่วออกไปที่ต่างประเทศ

เงินก็จะรั่วเข้าไปในกองทุนน้ำมัน

ไม่มีใครรู้ชัดๆหรอกครับว่า
เจ้าตัวคุณการคลังนี่เป็นเท่าไหร่
ก็คือตัวคูณการคลังจะน้อย
ในสภาวะเศรษฐกิจที่กำลังอยู่ในช่วงขยายตัว
ตอนนี้นะครับพูดง่ายๆว่าถ้าตัวคูณการคลังต่ำกว่าหนึ่ง

ไม่ได้ทำให้เศรษฐกิจขยายตัวมากไปกว่าเงินที่ใช้ไปเลย
ทำให้เม็ดเงินภาษีของประชาชนนั้นขาดทุน ได้ไม่คุ้มเสีย
มีตัวคูณการคลังที่ต่ำเพียง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น

ต่ำกว่าการอุปโภคของภาครัฐนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่
และต่ำกว่าการลงทุนของภาครัฐที่อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด

และถ้าไปดูสถิติงานวิจัยที่นักเศรษฐศาสตร์เคยรวบรวมกันมา
ค่าตัวคุณการคลังจากนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการแจกเงินทั่วหน้าแบบนี้

ตอนที่เกิดวิกฤตการเงินทั่วโลก
และในปี สองพันยี่สิบ ในช่วงโควิด
ซึ่งตัวคูณการคลังที่ญี่ปุ่นทำนโยบายนี้
อยู่ที่ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดห้า เท่าเท่านั้น
และสถิติตัวคูณการคลังของนโยบายแจกเงิน
การกระตุ้นเศรษฐกิจของอเมริกา
อยู่แค่เพียง ศูนย์จุดสาม ถึง หนึ่งจุดสอง เท่าเท่านั้นครับ

โดยเฉพาะภาวะเศรษฐกิจในขณะนั้น
ถ้าเราดูจากข้อมูลสถิติที่กล่าวมา
ก็จะพบว่าตัวคูณการคลังของนโยบายการแจกเงินส่วนใหญ่นั้น

ไม่ถึง ศูนย์จุดห้า เท่าเสียด้วยซ้ำ

คาดหวังผลตัวคูณการคลังอยู่ที่ สาม เท่า
มีบางเอกสารระบุถึงหกเท่า
นั้นเป็นการประเมินตัวเลขที่ห่างไกลโลกแห่งความเป็นจริงไปมาก
และถ้าเราดูสถิติบนโลกแห่งความเป็นจริงนะครับ
ก็จะไม่ได้ทำให้เกิดพายุหมุนทางเศรษฐกิจหลายรอบ

แต่จะเป็นพายุไต้ฝุ่นที่บ่อนทำลายเสถียรภาพของเศรษฐกิจไทย
ทิ้งซากปรักหักพังไว้เป็นภาระการคลังของประเทศ
ถ้าต้องกู้เงินนะครับเป็นหนี้เป็นสินให้ลูกหลานต้องมาชดใช้

ลมนี้ก็จะกลายเป็นลมพัดหวนย้อนกลับมา
ทำลายรัฐบาลในการบริหารของท่านเอง

ที่กล่าวมาข้างต้นผมได้อภิปรายให้เห็นแล้วว่า
ไม่เหมาะสมกับภาวะเศรษฐกิจในช่วงนี้
และผลลัพธ์ที่ได้จากการกระตุ้น
ก็ไม่ได้มากอย่างที่ท่านนายกเคยโฆษณาไว้
เป็นเพียงเทคนิคในการหาเสียงเท่านั้น
แต่ที่แน่จะเป็นการเสียโอกาส
ในการนำงบประมาณมหาศาลนี้
ไปแก้ปัญหาให้กับประชาชนในด้านอื่นๆที่สำคัญกว่า
ทำให้ผู้เสียประโยชน์ที่แท้จริง
คือประชาชน คือพวกเราทุกคนครับ

สาม ถ้าหากท่านนายกยังยืนยันว่าจะทำนโยบายแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาท
ก็ยังมีปัญหาอีกมากมายอยู่ดี
โดยเฉพาะเงื่อนไขต่างๆที่ทำให้ประชาชนเสียประโยชน์
เพราะเป็นการกำหนดเงื่อนไขการใช้เงินดิจิทัลที่ไม่สมเหตุสมผล
จากที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน

ใช้ชีวิตอยู่ในเขตภูมิลำเนาตามทะเบียนบ้าน
ดูได้จากสถิติผู้ขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกเขต
เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาครับ
มีมากกว่า สองล้านสามแสนห้าหมื่น คนที่ลงทะเบียนเลือกตั้งนอกเขต
นี่เฉพาะผู้ที่มาลงทะเบียนนะครับ
แค่นี้ก็พอจะอนุมานได้แล้วครับว่ามีคนจำนวนหลายล้านคน
ที่ไม่ได้พักอาศัยใช้ชีวิตอยู่ในเขตภูมิลำเนาตามทะเบียนบ้านของตัวเอง
แต่ท่านก็จะบังคับให้เขาดั้นด้นกลับภูมิลำเนา
ไปใช้เงินดิจิทัลนี้เพื่ออะไรครับ
ถ้าจะบอกว่าเพื่อกระจายเงินไปยังทุกพื้นที่
ก็ต้องคิดก่อนครับว่าในรัศมีสี่กิโลเมตรนั้น
ถ้าเป็นต่างจังหวัดจะมีร้านค้าที่พอจะรับเงินดิจิตอลได้อยู่สักกี่ร้าน
ในพื้นที่ห่างไกลนอกตัวเมือง แค่ร้านธรรมดาก็ยังแทบจะหาไม่ได้
แต่แทนที่ประชาชนจะได้ใช้เงินซื้อของในสิ่งที่ตัวเองต้องการ
กลับถูกบีบบังคับด้วยเงื่อนไขระยะทาง สี่ กิโลเมตร
ทำให้ต้องซื้อของอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่อยากได้ แค่เพื่อที่จะใช้เงินก้อนนี้
และท้ายที่สุด ปลายทางของเงินดิจิทัลเหล่านี้ก็คงจะไปจบที่ร้านสะดวกซื้อ
หรือห้างค้าส่งขนาดใหญ่ที่เป็นของธุรกิจขนาดใหญ่ครับ
แม้จะเคยมีการชี้แจงจากพรรคเพื่อไทยครับว่าเงื่อนไขเหล่านี้ปรับเปลี่ยนได้
แล้วแต่สภาพพื้นที่ แต่ก็ไม่เคยมีคำชี้แจงเงื่อนไขที่ชัดเจนครับ
ว่าในพื้นที่ห่างไกลจะมีเงื่อนไขอย่างไร
ไม่เคยมีคำอธิบายที่มาที่ไปที่สมเหตุสมผล
และการกำหนดเงื่อนไขให้ร้านค้าในระบบภาษีเท่านั้น
ก็จะทำให้พ่อค้าแม่ค้ารายเล็กที่อยู่นอกระบบภาษี
ต้องไปซื้อของกับร้านค้าอื่น
ซึ่งก็จะถูกบีบด้วยเงื่อนไขในระยะ สี่ กิโลเมตรนี้อีกเช่นกัน
สมมุติว่าเป็นคนขายหมูปิ้งนะครับ
จะทำยังไงถ้าไม่มีร้านขายหมูในระยะสี่กิโลเมตร
หรืออาจจะรับในราคาที่แพงพิเศษ
เช่น หมูปิ้งปกติไม้ละห้าบาทครับ
บวกกับต้นทุนค่าสภาพคล่อง
บวกความลำบากยุ่งยากเข้าไปนะครับ
กับเงินสดในราคาที่ต่ำกว่า
เช่นเอาหมื่นบาทมาแลกเป็นเงินสดไปเลย แปดพัน บาท
ก็อาจจะเกิดการทุจริตในแบบนี้ก็เป็นได้

การกำหนดเงื่อนไขต่างๆที่ไม่สมเหตุสมผลเช่นนี้

แทนที่ได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทมาจะใช้ได้ หนึ่งหมื่น บาท
พอเอาไปใช้จริงๆมูลค่าอาจจะเหลือน้อยกว่านั้น
ผู้ที่เสียประโยชน์โดยแท้จริงก็คือประชาชนอีกแล้วครับ

ตั้งคำถามถึงแหล่งที่มาของเงินงบประมาณ ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทนี้
ว่าท่านนายกซึ่งควบเก้าอี้รัฐมนตรีคลังด้วย
จะหาเงินตรงนี้มาอย่างไร
เพราะทางพรรคเพื่อไทยก็ได้พูดมาตลอดครับ
ว่าทำได้โดยไม่ต้องกู้
ท่านบอกว่าจะแจกเงินคนกว่า ห้าสิบหก ล้านคนนะครับ
คนละหนึ่งหมื่นบาท พร้อมกันในคราวเดียว
ซึ่งก็ต้องใช้งบประมาณ ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาท
หรือท่านมีคนที่จะทำทั้งหมดนี้ให้ฟรีครับ
ท่านประธานครับถ้ามาดูโครงสร้างงบประมาณรายจ่ายของปีหกเจ็ดของรัฐบาล
มีงบทั้งหมดอยู่ สามจุดสามห้า ล้านบาท ต้องจ่ายเงินเดือนข้าราชการจ่ายหนี้
จ่ายงบผูกพันท้องถิ่นและสวัสดิการ จะเหลือในกระเป๋าแค่ แปดแสนห้าหมื่น ล้านบาท
และในนี้ยังต้องการไปเป็นงบลงทุนตามกฎหมายอีก สี่แสนห้าหมื่น ล้านบาทครับ
เหลือให้ใช้จริงได้แค่สี่แสนล้านเท่านั้น
ซึ่งรัฐบาลก็ต้องเอาไปแบ่งกันใช้ ดำเนินการกัน ยี่สิบ กระทรวงนะครับ
ผมจึงเป็นห่วงเหลือเกินครับท่านประธาน ว่าท่านนายกและรัฐมนตรีคลังจะเอาเงินมาจากไหน
แล้วจะต้องก่อนหนี้ยืมสินทิ้งไว้ให้ลูกหลานชดใช้อีกสักเท่าไหร่
เพื่อจะเอาเงินมาแจก ให้ผู้ใหญ่อย่างพวกเรานะครับทุกคนนี้
ดูที่มาของเงินครับถ้าจะไปตัดเงินลงทุน
ก็จะตัดมาได้แค่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าหมื่นแปดพัน ล้านบาทขอสไลด์หน้าหกนะครับ
ถ้าจะยืมเงินจากรัฐวิสาหกิจมาจ่ายล่วงหน้า
ก็จะติดเพดานวินัยการคลัง ได้ประมาณ หกหมื่นสองพัน ล้านบาท
ถ้าจะทำงบประมาณขาดดุล ตัวเลขขาดดุลงบประมาณปีล่าสุดนะครับ
เกือบเต็มเพดานอยู่แล้ว ขาดดุลเพิ่มได้อีก สองหมื่นสองพัน ล้านเท่านั้น
หรือถ้าจะขายกองทุนวายุภักษ์ทั้งหมดนะครับก็อาจจะได้เงินมาประมาณ สามแสนสี่หมื่นหกพัน ล้าน
และต่อให้รวมเงินจากทุกวิธีนี้ ก็ยังได้เงินเพียง สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน ล้านนะครับ
ยังห่างไกลกว่าเงินงบประมาณ ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาท
ซึ่งที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทยก็พูดมาตลอดครับว่าไม่จำเป็นต้องกู้เงิน
แต่จากการวิเคราะห์ แหล่งเงินที่ได้แจกแจงมาแล้วนั้น
ผมก็ยังมองไม่เห็นภาพครับว่าท่านจะหาเงินจากไหนโดยที่ไม่ต้องกู้
ผมก็ขอเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนชาวไทยครับขอถามท่านนายกว่า
ท่านยังกล้ายืนยันคำเดิมอยู่ไหมครับ ว่าท่านจะไม่กู้เงินมาแจก
และขอวิงบอลเถอะครับ อย่าให้งานแรกของการเข้ามาบริหารประเทศของท่าน
คือการทลายกรอบวินัยการเงินการคลังเพื่อหาทางใช้เงินนอกงบประมาณ
ซึ่งจะไม่ได้ผ่านกลไกการตรวจสอบของสภา ไม่มีการตรวจสอบใดๆ
เพราะผู้ที่เสียผลประโยชน์โดยแท้จริง ก็คือประชาชนอีกนะครับ
ขอเรียนท่านประธานผ่านไปถึงท่านนายกนะครับขอถามท่านตรงๆว่าปัญหาที่
ท่านจะไม่มีกระแสเงินสดมากพอและไม่สามารถหางบประมาณ ห้าจุดหก แสนล้านนี้
มาได้นั้นจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ท่านหาทางแจกเงินในรูปแบบของโทเค็น
หรือสิทธิ์ในการใช้เงินในอนาคตใช่หรือไม่
ท่านประธานครับประเด็นสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงก็คือความเสี่ยงที่จะทำให้
นโยบายนี้ล้มเหลวโดยสิ้นเชิง ซึ่งก็คือปัญหาดังเทคนิคครับ
แล้วก็คือการกระจายอำนาจ โดยทำฐานข้อมูลให้กระจายออกไป
หลายๆจุด เพื่อให้เกิดฐานข้อมูลที่ไม่รวมศูนย์อยู่ที่เดียว
และฐานข้อมูลแต่ละจุดก็จะสามารถตรวจสอบซึ่งกันและกัน
ไม่ให้มีใครนะครับแอบตุกติกมาแก้ไขข้อมูลได้
เพราะการแอบแก้ไขข้อมูลในจุดใดจุดหนึ่ง
ข้อมูลก็จะไม่ตรงกับข้อมูลที่กระจายอยู่ในจุดอื่นๆ ที่เป็นเสียงส่วนใหญ่
ข้อมูลที่แอบแก้นั้นก็จะถูกตีตกไปนะครับไม่ได้รับการยอมรับ
เหตุผลข้อที่สอง คือความโปร่งใส ตรวจสอบได้
ต้องไม่เก็บฐานข้อมูลไว้ที่กลุ่มคนเพียงคนเดียว
จึงบอกได้ว่าเป็นระบบที่มีความโปร่งใสน่าเชื่อถือได้
แต่ในโครงการของรัฐเช่นนี้ครับชัดเจนว่ามีตัวกลางก็คือรัฐ
เหตุผลข้อที่สาม ก็คือการสามารถเขียนโปรแกรมเงื่อนไขต่างๆได้
และระบบชำระเงินอย่างแอปเป๋าตังก็ทำมาให้เห็นตั้งนานแล้ว
อย่างเช่นในโครงการเราเที่ยวด้วยกันที่เขียนเงื่อนไขให้มีคูปองเข้ามานะครับ
ภายหลังจากที่เราเช็คอินเข้าที่พัก และกำหนดให้ใช้คูปองนี้ในจังหวัดที่ไม่ใช่ภูมิลำเนา
และในการกำหนดเงื่อนไขการจ่ายเงินต้องมีการจ่ายด้วยอัตรา หกสิบ สี่สิบ เป็นต้นนะครับ
โดยเฉพาะสำหรับระบบที่จะทำการชำระเงินสำหรับประชาชนทั้งประเทศ
ผู้รับเงินต้องการรู้ทันทีครับว่าเงินเข้าแล้วโดยสมบูรณ์ไม่สามารถย้อนกลับไปได้อีก
ผู้รับเงินรอได้ไม่กี่วินาทีหรอกครับ
ซึ่งระบบชำระเงินที่จะมารองรับผู้ใช้งาน ห้าสิบหก ล้านคนนั้น
จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรองรับการทำธุรกรรมพร้อมๆกันของคนทั้งประเทศ
ได้อย่างเป็นจำนวนมากอย่างรวดเร็ว
ระบบของแอปเป่าตังที่พัฒนามากว่า สาม ปีครับ
จนมีผู้ใช้งาน สี่สิบ ล้านคนนั้นสามารถรองรับการใช้งานพร้อมๆกัน
ในวิ ในวินาทีเดียวกันได้ถึง หนึ่งหมื่น ธุรกรรม
แต่ก็ยังมีให้เห็นการล่มอยู่บ้างในวันที่เงินสวัสดิการเข้านะครับ
ผู้เชี่ยวชาญในวงการหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
ถ้าสามารถทำตรงนี้ให้รองรับได้ถึงหลักพันนี้ก็เก่งมากแล้ว
ตัวผมเองนั้นก็เคยทำโครงการเงินดิจิทัลที่ออกโดยธนาคารกลาง
เทคโนโลยีนี้ยังไม่เหมาะที่จะมาทำระบบชำระเงิน
ที่มีผู้ใช้งานพร้อมกันเป็นจำนวนมาก จากประสบการณ์นี้
ที่กำลังทดลองกันอยู่ ที่จะเอามาให้ประชาชนใช้เป็นวงกว้าง
ที่ทำการชำระเงินให้ธนาคารโอนเงินระหว่างกัน
ลองนึกภาพดูนะครับว่าถ้าเราไปกินก๋วยเตี๋ยว ช่วงพักเที่ยงที่คนเยอะๆ
แล้วคนทั้งประเทศกดจ่ายเงินซื้อข้าวเที่ยงพร้อมกัน
จะมีสักกี่คนครับ แล้วถ้าคนขายต้องรอเป็นนาที
กว่าจะรู้ว่าเงินเข้า หรือจำนวนธุรกรรมเกิดขึ้นมาก
รับไม่ไหวแล้วระบบล่มไม่มีเงินจ่าย
เราอาจจะต้องไปนั่งล้างจานแทนก็ได้นะครับ
จริงๆแล้วผมเห็นด้วยนะครับกับการที่ท่านนายกให้ความสำคัญ
ในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลด้วยบล็อกเชน
ที่สร้างศักยภาพใหม่ให้กับคนไทย

ที่ท่านไม่ควรเอามาผูกกันกับโครงการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาท
ซึ่งท่านบอกว่ามีความเร่งด่วนเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ
เพราะถ้าระบบบล็อกเชนนี้ล้มเหลว
สาธารณชนจะสูญเสียความเชื่อมั่นในเทคโนโลยีบล็อกเชนนี้ไปอย่างกู่ไม่กลับ
และท่านจะไม่สามารถพัฒนาบล็อกเชน
ให้เป็นโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลของประเทศไทยได้อีกเลย
ท่านควรคิดควรออกแบบโดยรับฟังความคิดเห็นของนักพัฒนา
และผู้เชี่ยวชาญในวงการบล็อกเชนอย่างถี่ถ้วนรอบคอบก่อนครับ
อย่าหวังว่าจะยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว

ท่านประธานครับที่ผมอภิปรายมาทั้งหมดนี้
ถึงความไม่เหมาะสมของการทำนโยบายแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ต

จะไม่เกิดผลสำฤทธิ์เป็นพายุหมุน

แต่เป็นพายุใต้ฝุ่นที่ทำลายเสถียรภาพเศรษฐกิจการคลัง
และสิ่งที่ได้มานั้นก็จะไม่คุ้มค่ากับงบประมาณและโอกาสของประชาชนที่ต้องเสียไป
อีกทั้งยังสร้างปัญหานะครับด้านภาระ ทางการคลังทิ้งไว้ ให้ลูกหลาน ผมจะสรุปแล้วครับ ครับครับถ้าถ้า ถ้าจะสรุปได้ก็ดีครับเพราะว่าเกินมา
อีกทั้งปัญหาการใช้งานการกำหนดเงื่อนไขนะครับก็ยังไม่ได้มีการคิดอย่างถี่ถ้วนรอบคอบ
ปัญหาทางเทคนิคต่างๆนะครับ ถ้าหากท่านยังยังดึงดันที่จะใช้บล็อกเชน
ผมขอเสนอแนะให้ท่านนายกทบทวนรายละเอียดโดยแยกเป้าหมาย
เรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการอัดฉีดเม็ดเงิน
กับเรื่องการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลออกจากกันนะครับ
เพราะการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ต
ที่ท่านว่าจะเริ่มหนึ่งกุมภาพันธ์ปีหน้า
ท่านมีเวลาเหลือแค่หนึ่งร้อยสี่สิบสองวันเท่านั้น
แต่เท่าที่ฟังดูแล้วมีแต่ข้อมูลที่เลื่อนลอยและไม่มีรายละเอียด
ไม่มีคำตอบที่เป็นตรรกะที่สมเหตุสมผล
การที่ท่านไม่สามารถชี้แจงรายละเอียดและตอบคำถามเหล่านี้แก่ประชาชนได้
ก็อย่าเพิ่งเดินหน้าจนกว่าจะให้ความกระจ่างกับประชาชนได้ซะก่อน
เพราะถ้าหากท่านยังดึงดันผู้ที่เสียประโยชน์โดยแท้จริงก็คือประชาชนคนไทยทั้งประเทศครับ